คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ดูเนี่ย
ก็เพราะว่าเราฝากเตือนกันหลายครั้งแล้วกัน
เป็นข่าวเป็นคราวที่หวาดเสียวจริง
ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือยิ่งเป็นคุณผู้ชาย
ต้องระวังเวลาเข้าห้องน้ำครับ
Huh?

งูอยู่ในชักโครกครับ

มันอายเหรอ อายกล้อง

ติ๊กต๊อกของจอสร้อยเหรอ?
ไม่แน่ใจคือเรื่องของเรื่องเนี่ยให้ดูเพราะอะไรรู้ไหม
กับการเข้าห้องน้ำแล้วไปเจอชักโครกที่ไม่น่าไว้วางใจ
คือเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มดำอยู่ในนั้น

วิธีการแรกคือกดน้ำลงไปกดชักโคกก่อน

แต่อย่างน้อยก็มีบางสิ่งบางอย่างมันหายไปแล้ว

แล้วถ้าเกิดว่ามันจะมาอะไรยังไงมันคงมาไม่ทันเรา

ก่อนจะทำภารกิจส่วนตัวอะไรไป

มันก็ต้องระวังอะมันก็ไม่รู้ไง

เอาล่ะก็เตือนภัยกันนะคะ